กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายจักรพลตั้งสุทธิธรรม
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่พรรคเพื่อไทย
วันนี้ครับในการอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล
ตามมาตราที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดของรัฐมนูลแห่งราชนาจักรไทย
วันนี้ผมจะมาฉายภาพแห่งความล้มเหลวของรัฐบาลภายใต้รัฐบาล ที่เสียค่าโง่มากที่สุด
นายกรัฐมนตรีแห่งความล้มเหลวของประเทศไทย และครั้งนี้จะถือเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ครั้งสุดท้ายของรัฐบาลชุดที่ ยี่สิบห้า นี้ เนื่องจากผมจะไม่สามารถให้ท่านเป็นนายกรัฐมนตรี
หรือนั่งบริหารประเทศนี้ต่อไปได้อีกแล้ว ครั้งนี้ผมและพวกเราพรรคฝ่ายค้าน
งัดทุกอย่างออกมาทุ่มสุดกำลัง เพื่อจะเอาคนที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชา
ออกไปจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ตำแหน่งที่เหมาะกับคนที่บริหารประเทศเป็น
เห็นประโยชน์ของประชาชนเป็นใหญ่ไม่ใช่เพื่อตัวเองและพวกพ้อง
คนที่มองประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจและเป็นเจ้าของประเทศนี้อย่างแท้
ครั้งนี้ผมจะมาแสดงให้ทุกท่านได้เห็นถึงความพังพินาศ
ในการบริหารงานด้านเศรษฐกิจโดยเฉพาะการความล้มเหลวจากการท่องเที่ยว
ในอดีตครับเป็นที่ทราบกันดีว่าภาคการท่องเที่ยวเป็น sector ใหญ่ที่พยุงเศรษฐกิจของไทยมาโดยตลอด
นอกจากนี้ภาคการท่องเที่ยวยังมีศักยภาพในการแข่งขัน ในด้านการท่องเที่ยว
เป็นอันดับสามของอาเซียนรองจากสิงคโปร์และมาเลเซีย
มีต่างชาติมาเยือนถึงอันดับแปดของโลก
แต่กลับมาดูวันนี้สิครับถือว่าเป็นการจัดการที่บ้งมากนะครับ
บ้งเป็นศัพท์วัยรุ่นที่แปลว่าพังพังมากๆในทุกมิติ
ในปี หกสอง เรามีนักท่องเที่ยวเข้ามาถึง สามสิบเก้าจุดแปด ล้านคน ทำรายได้กว่า สาม ล้านล้านบาท
แต่ในปี หกสาม และ หกสี่ นักท่องเที่ยวกลายเป็นศูนย์ รายได้จากการท่องเที่ยวหายแวบไปกับตา
ปีหกสองการท่องเที่ยวถือเป็นฮีโร่ของไทย
กลับมาดูวันนี้สิครับ กลายเป็นสุนัขที่โดนตัดหาง
เรียกได้ว่าการท่องเที่ยวไทยจากที่เคยเป็นดอกฟ้าตอนนี้กลับกลายเป็นหมาวัดอย่างแท้จริงในทุกวันนี้
ไม่เพียงเท่านี้ครับท่านประธาน หน่วยงานป้องกันและควบคุมโรคของสหรัฐอเมริกาได้ยกระดับคำแนะนำต่อชาวอเมริกา
เรื่องการเดินทางมายังไทยว่าเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงสูงระดับสี่
หรือให้หลีกเลี่ยงการเดินทางมายังประเทศไทย
นี่ยังไม่หมดนะครับล่าสุดสหราชอาณาจักรได้ประกาศประเทศไทยอยู่ในกลุ่มประเทศสีแดง
เป็นผลจากอัตราผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้น และมีความเสี่ยงสูงหากเดินทางมาจากประเทศไทย
ซึ่งส่งผลต่อระบบสาธารณสุขของสหราชอาณาจักร
เราอยู่อันดับ สี่สิบเก้า ได้คะแนน สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด จากร้อย กับตัวเลขการฉีดวัคซีนแค่ สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด
นี่แสดงให้เห็นแล้วนะครับถึงสายตาของต่างชาติที่มองมายังไทย
สายตาของประชาคมโลกความมั่นใจต่างได้หายไปหมด
ทั้งภาคการลงทุนการถูกโยกย้ายแหล่งผลิตออกจากไทยการตัดสินใจไม่เดินทางมาไทย
ไม่รู้ท่านนายกจะอายไหมนะครับแต่หากเป็นผมผมอับอายมากครับ
ผมจะไม่อยู่ให้คนเกลียดคนแช่งคนด่าได้ขนาดนี้หรอกครับ
โดยเฉพาะข้อ ห้าจุดสี่ ในด้านการพัฒนาภาคการท่องเที่ยว ท่านขิงไว้ว่าจะพัฒนาคุณภาพความหลากหลายของการท่องเที่ยว อนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม ดึงดูดนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานธุรกิจบริการส่งเสริมการกระจายรายได้จากธุรกิจท่องเที่ยวสู่ชุมชนแต่มาจนวัน

หัวประชาชน และการบริหารประเทศแบบไร้สมองของผู้นำประเทศ ทำให้ จี ดี พี ดิ่งลงเหวเหลวทุกสิ่งแบบทุกวันนี้ตัวเลขคาดการณ์ จี ดี พี ปี หกสี่ นะฮะจะโตเร็ว หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเป็นอันดับสองรองจากบ๊วย
แต่ผมว่าประเทศไทยยังลำบากครับมีปัจจัยหนึ่งฮะ ที่ควรต้องเร่งพิจารณาปัจจัยนี้คือพลเอกประยุทธ์แต่ถือเป็นปัจจัยด้านลบนะฮะไม่ใช่ปัจจัยบวก
ท่านประธานครับ นี่แหละฮะนายกรัฐมนตรีที่เสียค่าโง่มากที่สุด ถ้าท่านยังน่าทนอยู่แบบนี้ยังอวดดีทั้งทั้งที่ไม่มีอะไรให้อวด
และท่านยังกอดเก้าอี้แน่นแบบนี้ อย่าหวังนะครับว่าเรื่องนี้จะจบสวยเพราะระเบิดเวลาที่ท่านตั้งไว้ตั้งแต่การรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มันใกล้จะระเบิดเต็มที่แล้วครับ
ต่อมาครับผมขอเสนอมูลค่าการรับนะฮะถือเป็นรายได้ที่เกิดจากการซื้อขายการแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศเป็นรายรับที่เกิดจากการให้บริการซึ่งมูลค่าส่วนใหญ่มาจากภาคการท่องเที่ยว
จะเห็นได้ว่าเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเวลาแล้ว ขอกราฟนะฮะ ในไตรมาสที่สี่ของปี สองพันสิบเก้า เป็นช่วงที่ประเทศไทยพบกับการระบาด ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นนายกที่เก่งมากนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับไตรมาสหนึ่งและไตรมาสสองของปีหกสามพบว่ามีคนตกงานมากถึง ห้าจุดแปด ล้านคนท่านทำได้อย่างไรฮะทำคนตกงานหกล้านคนภายในหนึ่งไตรมาส หากเปรียบเทียบตอนห้าสี่และห้าหกในสมัยของท่านนายกรัฐมนตรี
ยิ่งลักษณ์ชินวัตร จะเห็นได้ว่ามีค่าเฉลี่ยของการเติบโตมูลค่าการรับเท่ากับ สิบห้าจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ แต่ในสมัยยุคของท่านนายกประยุทธ์ ติดลบ สองจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ แสดงถึงความไร้สมรรถภาพในการบริหารงานของประเทศ ที่ติดกับระเบิดเวลาของด้านการท่องเที่ยวมากเกินไป มุ่งเน้นแต่รายได้กับจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติ จนเมื่อเกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทุกอย่างก็พังสลายครับ รัฐไม่ได้คิดต่อว่าจะ
การหรือวางแผนระบบต่างๆอย่างไรแบบมืออาชีพจะดูแลประชาชนจะดูแลพวกเขาอย่างไรสุดท้ายก็มาลอยแพให้มาตรการเยียวยาแบบทวงบุญคุณ ทั้งที่ประชาชนเป็นเจ้าของเงินและเจ้าของประเทศนี้อย่างแท้จริง นี่ยังไม่จบกับรัฐบาลแห่งความล้มเหลวนะครับหากดูตัวเลข ของการท่องเที่ยวและเม็ดเงินในอดีตมีเม็ดเงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเมื่อเปรียบ

ไม่มีการรองรับไม่มีการจัดการทั้งระบบ รัฐบาลไม่คิดจะรับผิดชอบต่อประชาชนเกิดการระบาดระลอกสองระลอกสามระลอกสี่ ตอนนี้ท่านยังกล้ายืน อกผายสง่าผ่าเผย บนซากศพของพวกเขาได้อย่างไรครับ จากวิกฤตที่ผ่านมาประเทศไทยได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากเนื่องจากรัฐบาลไม่เคยควบคุมการระบาด ดื้อดึงรั้น สุด
ท้ายแล้วก็เหมือนความวัวไม่ทันหาย ก็มีความควายเข้ามาแทรก เพราะรัฐบาลประยุทธ์บริหารประเทศไม่เป็น เน้นแต่จะมุ่งพุ่งและพึ่งการท่องเที่ยวมากเกินไป ไม่คำนึงถึงสถานการณ์ที่มีความเสี่ยงในปัจจุบันนี้ ส่งผลกระทบให้ประเทศไทย มีแผลลามสาหัสไปทั่วร่างกายทั่วประเทศ ตอนนี้แผลนี้ประเทศไทยต้องเข้าห้องฉุกเฉินเท่านั้นครับ ไม่อย่างนั้นประเทศไทยอาจจะกลายเป็นเจ้าชายนิ
ไป หากดู ภาวะการจ้างงานโดยเฉลี่ยในปีหกสองในปีหกสามครับโทษเมื่อเทียบกับไตรมาสแรกมีการปรับลดพนักงานถึงห้าสิบเอ็ดเหลือ ห้าสิบเอ็ด
นั่นแสดงว่าในระบบแรงงานที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมภาคการท่องเที่ยว ซึ่งมีแรงงานอยู่ถึง สี่จุดสอง ล้านคน
ตอนนี้ให้ถูกออกจากงานไป สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ สอง ล้านคนในปี หกสาม
มันทำให้ผมนึกถึงการบริหารงานแบบ แมงกะพรุนนะครับทุกท่าน
แมงกะพรุนนะครับตัวใสๆดูเหมือนน่าไว้ใจนะฮะ

ความชอกช้ำจากการมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรียังไม่จบเท่านี้
ธนาคารแห่งประเทศไทยจะออกเครื่องมือหรือมาตรการต่างๆออกมาก็ไม่เคยตรงประเด็นหรือทันท่วงที
ปัญหาหลักก็มาจากรายได้ของลูกหนี้ที่ลดลง
ไม่มีศักยภาพไม่มีกำลังจะไปจ่าย
ทำให้เกิดหนี้เสียในระบบมากขึ้นสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทภายในหกเดือน
ผมอยากทราบว่าตอนนี้ท่านรู้สึกอย่างไรและได้ใช้อะไรในการบริหารประเทศที่ผ่านมา
ซึ่งนายกเองคงไม่เคยเห็นคิดถึงจะทางออกอยู่แล้ว
เพื่อจะช่วยช่วยเหลือตาสีตาสาช่วยเหลือประชาชนตาดำๆในการพักชำระหนี้
หรือที่จะเร่งรัดจัดหาวัคซีนให้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือทั้งๆที่ควรจะเป็น แปดสิบห้า
แล้วยังแล้วค่อยเปิดประเทศ
รายได้หลักของประเทศท่านทราบอยู่แล้วว่าเกิดจากการท่องเที่ยว
แต่ท่านเฉยกับการฉีดวัคซีนเลือกประเภทวัคซีนที่ไม่ตรงกับความต้องการ
ไตรมาสสามที่ว่าต้องเต็มแขนคนไทยผมเห็นแต่ศพขึ้นไปอยู่เต็มเมน
นี่แหละครับที่ท่านโม้ ที่ท่านว่า เข็มแรกยังไม่มีเลยฮะ

ภูมิคุ้มกันประเทศไม่เกิด ท่านกระเสือกกระสนที่จะเปิดประเทศ
นี่แหละครับวิสัยทัศน์ของผู้นำประเทศ
ธุรกิจท่องเที่ยวมีแต่จบจนแล้วเจ๊งครับ
ภาคการโรงแรมยิ่งหนักครับพังกับพัง
ผมอยู่ฟิลนี้ด้วยนะครับทั้งธุรกิจบริการโรงแรมร้านอาหาร
ทัวร์ไกด์มะกุเทศผมสัมผัสพวกเขาหมด
ปีนี้โรงแรมเปิดให้บริการเพียง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ปิดกิจการชั่วคราวไปกว่า สามสิบเปอร์
อัตราการเข้าพักต่ำมากเงียบเป็นเป่าสาก
โรงแรมที่ฝืนอยู่ก็มีสภาพคล่องไม่ถึง แปดสิบเปอร์

ในไตรมาสสองและสามของปีหกสามไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเลย
อันนี้เข้าใจได้ครับเพราะเหตุสถานการณ์ของโควิด
รายได้จากการท่องเที่ยวเป็นศูนย์คนตกงานระนาว
นี่ถือว่าน่าสงสารคนไทยมากนะครับ
ที่ได้นายกรัฐมนตรีแบบนี้ มาหามาบริหารประเทศก็แย่แล้ว
ยังมีการจัดการโควิดที่แย่แบบนี้อีก
แล้วท่านเอาความมั่นใจมั่นหน้าจากไหนมาบริหารงานต่อครับ

ยิ่งมีโควิดเข้ามาท่านยิ่งกู้ครับกู้กู้กู้
ทั้งสองรอบรอบแรกหนึ่งล้านล้านบาทรอบที่สอง หนึ่ง สองแสนล้านบาทแสนล้านบาทขออภัย

ใช้เงินกู้มากถึง เจ็ดสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินกู้ฉบับแรก
มีมูลค่าสูงถึง แปดแสนสองล้านบาท
แต่ดูผลลัพธ์ตอนนี้สิครับผู้ติดเชื้อวันละสองหมื่น

วันนี้นายกที่ชื่อประยุทธ์จันโอชา
ท่านได้ฆ่าประชาชนทั้งทางตรงและทางอ้อมไปแล้วเท่าไหร่
ทำให้ครอบครัวต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก
สูญเสียบุคคลที่เป็นเสาหลักของครอบครัว
ทำให้น้องๆเด็กๆลูกๆหลานๆต้องร้องไห้
เพราะสูญเสียบุคคลที่เป็นเสาหลักของครอบครัวเป็นเท่าไหร่

ท่านครับตัวผมเองในฐานะคนเป็นพ่อ
ที่มีลูกแฝดเหมือนท่านนี่แหละครับท่านนายก
มาถึงจุดนี้มันน่าเศร้าใจขนาดไหนฮะ
ท่านควรรู้ได้แล้วนะครับจากความเศร้าโศกแบบนี้
คราบน้ำตาเท่านั้น ท่านจะมีจุดจบอย่างไร
ต่อมาครับในเจ็ดปีที่ผ่านมาท่านคิดว่าท่านได้สร้าง

มาตรการเราเที่ยวด้วยกันที่ท่านดำเนินการไว้เป็นอย่างไรครับ
มันได้ครอบคลุมมะคุเทศนำเที่ยวทัวร์ไกด์
ขนส่งบริการอื่นในภาคการท่องเที่ยวหรือไม่
ไม่มีใครได้ได้ประโยชน์สูงสุดจากโครงการนี้เลย
ยกเว้นแต่ท่านทราบหรือไม่ว่าเกิดการทุจริตใน การจัดโรงแรมทัวร์
หรือเรื่องต่างๆท่านเคยไปนั่งไปปรับทุกข์ไปฟัง
หรือแสดงความรับผิดชอบของความเป็นผู้นำประเทศบ้างไหมฮะ
การท่องเที่ยวแบบเดิมๆเน้นปริมาณไม่เน้นคุณภาพ
ตลอดระยะเวลาเจ็ดปีแปดปีที่ผ่านมา
นโยบายท่องเที่ยวของภาครัฐ กลับกลายเป็นระเบิดเวลาของประเทศ
ได้ขุดหลุมฝังความหวังของประเทศไทย ของประชาชน
และมันเป็นกับดัก ที่ย้อนกลับมาทำลายท่านในทุกวันนี้แหละครับ
อีกทั้งมาตรการซอฟต์โลนที่เคยออกมาช่วยเหลือสองรอบ
แม้จะมีอยู่แต่การได้มาเข้าถึงยากมาก

ระหว่างผู้ประกอบการกับผู้เข้าถึงหรือเงินทุนมากมาย

แต่การเข้าถึงหรือกำแพงก็ยังหนาและสูงอยู่มาก
กลุ่มที่อยู่ยากลำบากกว่า สองจุดเจ็ด ล้านราย
เชื่อที่ออกมาก็ กลายเป็นสินเชื่อที่จ้องทำร้ายประชาชน
ไม่ได้ช่วยเขาในทุกรูปทุกมิติ
ยิ่งธุรกิจภาคกลางคืนนะฮะ นี่หนักเลย
กิจการร้านใหญ่ก็ถูกปฏิเสธจากสถาบันการเงินมาตลอด
ผมก็อยู่ในในสมาคมผู้ประกอบการร้านอาหาร

เพราะฉะนั้นก็จะทราบถึงปัญหามากมายที่เขาร้องเรียนเข้ามา

เราก็ช่วยเหลือแล้วก็พยายามเดินหน้ากันด้วยด้วยตัวเราเอง
ศักยภาพของของเชียงใหม่ที่มีทุกภาคีนะครับ
แต่ในเมื่อไม่ไม่สามารถเข้าถึงเงินกู้ได้

แล้วเขาจะดูแลพวกเขาบุคลากรเขายังไงฮะ
ดีเจนักร้องบาร์เทนเดอร์พนักงานเสิร์ฟพ่อครัวแม่ครัว
บริกรทั้งหมดที่อยู่ในระบบของเขา ก็ต้องพังไปหมดด้วย
ท่านไม่เคยปรึกษาผู้ประกอบการไม่เคยปรึกษาประชาชน
ไม่เคยปรึกษาเจ้าของที่เขารู้จริงๆว่าเขาต้องการการช่วยเหลืออย่างไร
นั่งเองคิดเอง แล้วมันเคยจะหาทางออกเจอไหมฮะ
แสดงให้เห็นถึงการเยียวยาผู้ของ การเยียวยาผู้ทำมาหากินในภาคการท่องเที่ยว
ไร้ความเข้าใจไร้ความรู้สึก ไร้เมตตาไร้ประสิทธิภาพ
จิตสำนึก ไร้การเหลียวแลต่อภาคประชาชน
หากมีการช่วยเหลือก็ไม่ทั่วถึงไม่สนใจผู้ประกอบการ
ธุรกิจท่องเที่ยว เกิดหนี้ท่วมหัว ครอบครัวมีปัญหา
ท่านเคยคิดถึงทั้งระบบไหมฮะ ต้นน้ำเป็นแบบนี้ปลายทางจะเป็นอย่างไร

ไม่ต้องพูดถึงธุรกิจสายการบินครับปีกหักไปตามๆกัน

ขนาดสายการบินยังบินไม่ถึงฮะและประชาชน ที่หาเช้ากินค่ำ

มาตรการเยียวยาตอนนี้กลายเป็นเหมือนมาตรการป้ายยา
ไม่ว่าโรงแรมพัฒนาคารพ่อค้าแม่ค้าสปานวด ผับบาร์
สถานบันเทิงนักดนตรีจนถึงธุรกิจใหญ่ๆโดนท่านป้ายยาหมดฮะ
โดนลวงไปสู่หลุมฝังหมด
สินเชื่อที่ทำลายประชาชนเยียวยาแบบชิงโชค
ปล่อยเบลอแรงงานนอกระบบ
ช่วยแต่ในระบบก็ไม่ถือว่าครบจดนะฮะ
เพราะฉะนั้นนโยบายนโยบายที่ท่านบอกว่าเราเที่ยวไปด้วยกัน
ผมรู้ชื่อจริงมันแล้วฮะมันคือนโยบายที่เราจะตายไปด้วยกัน
น่าสิ้นหวังนะครับกับการบริหารแบบนี้
แผนเปิดประเทศที่ท่านเคยพูดไว้เคยแถลงไว้คืออะไรครับ
ผมมองว่าไม่ใช่แผนเปิดประเทศแต่เป็นแผนจกตาคนทั้งประเทศ
เป้าหมายในการเปิดประเทศ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน เป็นแผนที่ สาม วันเปลี่ยน สาม ครั้ง
ในวันแรกครับ สิบหก มิยอประกาศว่าจะเปิดภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน
วันต่อมารองนายกฝ่ายเศรษฐกิจบอกจะเปิดวันที่หนึ่งกรกฎาคม
แค่นี้ก็เกิดความสับสนในการที่จะวางแผน
การจะซื้อสต๊อกการจะวางวัตถุดิบการจะวางแผนต่างนะฮะ
วันที่สามโฆษกสำนักนายกมาแถลงอีกว่าเป็นแค่หลักการ
ไม่ใช่การเคาน์ดาวน์ การทยอยเปิดในจังหวัดที่พร้อมเท่านั้น
นี่สามวันจกตาประชาชนไปถึงสามรอบ
เขาวางแผนยังไงฮะ ทั้งคนทั้งการตกแต่งทั้งวัตถุดิบ
ทั้งการจ้างงานใหม่ แล้วเอาอะไรมาการันตี
เงินก้อนสุดท้ายก็หมดกันไปแล้วจากการ ฟื้นฟูในระลอกสอง
นอกจากนี้ท่านยังประกาศจะฉีดเข็มแรกให้ครบห้าสิบล้านคน
ล้านโดสในต้นตุลา
กระบวนทัพการฉีดวัคซีนแบบไร้ทิศทางของท่าน
ทำแผนการเปิดประเทศ ไม่มีความหมาย
หากมองย้อนไปยังตัวเลขที่ผู้ได้รับฉีดวัคซีนแต่ละวันนะฮะ
เพราะว่าค่าเฉลี่ยอยู่วันที่สามแสนคนท่านคงคิดว่าเยอะ
แล้วแต่ถ้าท่านวางแผนจะเปิดประเทศให้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบวันตามที่ท่านประกาศ
ตั้งแต่วันที่สิบหกมิยอนะฮะจนถึงวันนี้เหลือเวลาสี่สิบวัน
ท่านต้องฉีดวัคซีน ห้าแสน คนในกรณีที่ต้องการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ร้อยละ

รับรองว่าถ้ามีเกิดขึ้นซึ่งตอนนี้เหมือนว่าจะมีแล้ว
ค้นพบแล้วนะฮะที่ที่อินเดียเมื่อเช้านี้ได้ทราบ

ภูมิในการสร้างภูมิตรงนั้นมันต้องเยอะกว่าเดิม
แปลว่าท่านต้องฉีดวัคซีนให้ได้วันละแปดแสนคน
ท่านจะเอาปัญญาจากไหนมาครับแปดแสนคน
มากกว่าค่าปัจจุบันถึงสองเท่า
ท่านต้องรีบจัดทัพในการฉีดวัคซีนใหม่ทั้งหมด
หรือท่านไม่เห็นความความสำคัญของวัคซีนตั้งแต่แรกแล้ว
ถึงจัดหามาไม่ทันท่วงทีไม่เคยตรงต้องการ
ท่านบอกว่าศพจะเต็มอ่าโทษครับ เพราะมันน่าเศร้า
ท่านบอกวัคซีนจะเต็มแขน แต่ตอนนี้มันมีแต่เมนเผาศพ เต็มแผ่นดินครับ
หากท่านยังฉีดวัคซีนด้วยอัตราเร็วเท่าเดิม
ยังคงช้าเหมือนเต่าที่เป็นตะคิวอยู่แบบนี้นะฮะ
ท่านต้องสูญเสียมูลค่าการท่องเที่ยวเศรษฐกิจไปเท่าไหร่ครับ

ทำให้เกิดภูมิข้อมูลที่ร้อยละเจ็ดสิบจะช้ากว่ากำหนดการถึงสามสิบวัน
เท่ากับเราจะเสียค่าโง่ไปถึง หนึ่งจุดเจ็ดสาม แสนล้านบาท
และหากต้องการทำให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ร้อยละแปดสิบห้าจะช้าไปอีกห้าสิบแปดวัน
จะเสียค่าโง่ไปถึง สามจุดสาม แสนล้านบาท
นี่แค่เข็มแรกนะฮะแล้วคำนวณครบสองเข็ม
ท่านจะทำได้ยังไงฮะ เลยมีคำกล่าวว่าท่านคือบิดาแห่งการเสียค่าโง่ของไทยไงครับ
เพราะมันเปรียบเสมือนคบเพลิงแห่งความหวังในภาคการท่องเที่ยวของพวกเรา
ผมมองว่าเป็นแนวคิดที่ดีฮะสำหรับการจะเปิดประเทศเป็น แนวทางที่ดีฮะ
ถ้านักท่องเที่ยวจะเข้ามาแล้วก็วางเป้าหมายแต่ณตอนนี้เกือบ สองหมื่น คนที่เดินทางเข้ามาเนี่ย
กับเป้าหมายที่วางไว้ในช่วงไตรมาสสามจะมีนักท่องเที่ยวหนึ่งแสนคน
สร้างรายได้ แปดจุดเก้า ล้านบาท พันล้านบาทนะฮะ
ความต้องการให้นักท่องเที่ยวเดินมาตามเป้าหมายนะเป็นเรื่องที่ยากเพราะว่าการบริหารแบบนี้เนี่ย
เหลือแค่หนึ่งเดือนกับตัวเลขอีก เจ็ดหมื่นห้าพัน คนท่านทำได้ไหมฮะ
กับเหตุการณ์ที่น่าเศร้าไม่อยากให้ไม่อยากกล่าวถึงนะครับที่ว่ามีมีฆาตกรรมหรือว่าอย่างไร
ก็ มันทำให้เกิดความกังวลครับว่านอกจากประชาชนจะได้ฉีดวัคซีนครบหรือไม่
มันทำให้เห็นถึงถึงแนวคิดหรือการวางแผนที่ไม่ครบระบบ
แล้วก็เกิดเหตุใดก็แก้แก้ทีละช็อตแก้ทีละอัน
มัน น้ำหกแล้วค่อยไปเช็ดอะครับมันไม่เคยมีการป้องกันว่าไม่ให้เกิดเลือดไหลหรือว่าอุบัติเหตุใดๆก่อน
ในปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยสูงขึ้น
เกินเงื่อนไข เก้าสิบ คนต่อสัปดาห์
ส่งผลให้ภูเก็ตเนี่ยต้องประกาศปิดสถานที่ปิดห้างปิดโรงเรียนปิดสนามกีฬา
จำกัดคนใช้บริการตลาดสดห้ามรวมกลุ่มเกินหนึ่งร้อยคน
ถึงวันนี้จะหนึ่งกันยาแล้วก็มีมาตรการในการที่จะปรับแล้วก็ลดการล็อกดาวน์ลงมาก็
ก็ต้องมาดูอีกนะครับว่ามีความพร้อมในการจัดการหรือไม่
เข็มแรกที่ร้อยละเจ็ดสิบหกของคนภูเก็ต เข็มสองยังไม่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วจะเปิดได้อย่างไรครับขอยกตัวอย่างนะฮะว่า
มันมีเมืองเซราน่านะครับที่ประเทศบราซิล เขาได้ทำโมเดลเนี่ยขึ้นมาได้อย่างดีหลัง
เพราะว่าผู้ป่วยมีอาการลดลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยผู้ป่วยที่รักษาอยู่เนี่ยฮะในพยาบาลลดลงถึง แปดสิบหก
ทั้งอัตราการตายลดลงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่งแสน คนภายใน สอง สัปดาห์
มีผู้เสียชีวิตเพียงหกรายในระยะทดลองสี่เดือน
ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าประเทศไทยจะทำได้หรือไม่
เพื่อป้องกันสายเดลต้าท่านต้องขีดฉีดวัคซีนให้ครบ สามจุดห้า แสนคน
ซึ่งคนภูเก็ตและคนทั้งประเทศต้องมาลุ้นว่าจะทำได้อย่างไร
เพราะภูเก็ตแซนบล็อก คือความหวังเดียวของภาคการท่องเที่ยว
แทนที่จะเปิดแล้วปัง ท่านเปิดแล้วให้มันพัง
ประสาททรายในวันนั้นที่ท่านกล่าวนะฮะภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์คือปราสาททราย
ปราสาททรายนั้นท่านได้ทำลายมันในน้ำมือของท่านแล้วครับ
ถึงวันนี้นะฮะ ถึงจุดนี้
ผมเชื่อว่าถ้าพรรคเพื่อไทย ได้เป็นรัฐบาลและบริหารประเทศอยู่
จะไม่ทำให้ภาคการท่องเที่ยวดิ่งลงเหวดังทุกวันนี้
เราเคยบอกท่านแล้วครับเคยเตือนเคยแจ้งเคยหาลือเคยเสนอแนะ

อย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายครับที่ผมเนี่ยเสนอทางออก
ธุรกิจท่องเที่ยวไทยนะครับภายใต้ชุดมาตรการ
เปิดป้องกันและฟื้นฟู

ท่านอวดฉลาดท่านคิดว่าตัวเองเก่งไม่ต้องฟังไม่ต้องสน

เงินกู้ร้อยละศูนย์หรือมาตรการโครงการจ้างงาน
เป็นกระต่ายตื่นตูมไม่เคยตื่นรู้
จึงทำให้ประเทศไทยเนี่ยฟื้นฟูได้ช้าเหลือเกิน
มาตรการที่สามครับ มาตรการฟื้นฟู
ภายใต้มาตรการหนึ่งอำเภอหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวใหม่
ธนาคารเพื่อการท่องเที่ยวเป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐรัฐหลัก
ให้สินเชื่อภาคการท่องเที่ยวกำหนดยุทธศาสตร์และทิศทางภาคการท่องเที่ยว
ท่านยังดื้อดึงแบบเดิมมาตรการแจกเงินแบบเดิม

มันก็ได้ผลลัพธ์ที่พังแบบเดิมเนี่ยฮะ

หากรัฐได้ดำเนินมาตรการเปิดป้องกันฟื้นฟูตามที่เพื่อไทยเสนอไว้

จะเปรียบเทียบให้เห็นง่ายนะครับว่า
รายได้ภาคการท่องเที่ยวที่รัฐบาลเคยทำมา
ถ้าเป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยพาสปอร์ตวัคซีน
จะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาได้ในประเทศ
ผ่านการคัดกรองแล้วมีมาตรการใหม่
ไม่ว่าหนึ่ง หนึ่งแลนด์มาร์คหนึ่งอำเภอหนึ่งแหล่งท่องเที่ยว

ก็ทำให้รายได้สูงขึ้นของปีหกสี่ดูเจ็ดเดือนนี้นะฮะ
หากทำแบบที่เพื่อไทยทำ ที่เพื่อไทยบอก
รายได้จะเป็นเจ็ดเท่าจากที่รัฐบาลทำอยู่ตอนนี้

ก็เลยเกิดข้อสงสัยว่าสิ่งดีๆมากมายที่เสนอ
ที่ชี้แนวทางและหาทางออกของประเทศร่วมกัน
นอกจากนี้ครับผมขอเสนอทางออกของประเทศไทยเพิ่มเติมนะฮะ
ปกติการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยเราจะไม่เสนอทางออกกัน
ผมอยู่ในฟิลล์นี้มาตลอดตั้งแต่เกิดมานะครับ
ไม่ว่าจะเป็นตลาดสดภาคอสังหาโรงแรมบริการ ต่าง
ผมคุยกับพวกเขาจนรู้ครับว่า พ่อแม่พี่น้องเขาไม่มีอะไรกินแล้ว
เขาตกงานขนาดไหนเขาลำบากขนาดไหน
เขามาของานทั้งทั้งที่ผมก็ไม่มีงานเหลือให้เขาทำแล้ว

ธุรกิจครอบครัวหรือที่ทำอยู่ก็ต้องมา เกิดวิกฤตนี้ตั้งแต่รัฐประหาร
ไม่ว่ากันครับ แต่ผมจะปล่อยให้พวกเขาเจ็บช้ำบอบช้ำ
หรือล้มละลายไปอีกสักหนึ่งรายผมทำไม่ได้ครับ
ตามมานะฮะข้อแรกก็คือปลดล็อกประเทศในลิสต์
หากท่านต้องการเปิดประเทศจริงๆโดยการลดจำนวนผู้ติดเชื้อ
ให้ได้น้อยกว่าห้าร้อยคนต่อประชากรหนึ่งแสนคน ยากนะฮะ
ในระยะเวลาสะสมยี่สิบแปดวันมันมีเงื่อนไขยิบยิบย่อย
หากลดลงมาในไตรมาสในระดับสามได้คำเตือนให้หลีกเลี่ยง ก็จะหายไป
แต่สุดท้ายก็จะมาวนอยู่กับการจัดการวัคซีนที่ไม่พร้อมไม่พอเพียงไม่ทันเวลาอีกนะฮะ
แนวทางที่สองครับใช้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อการปลดล็อก
การขยายการเจรจากับกลุ่มประเทศต่างๆที่พร้อมจะเดินทางไปด้วยกัน
อันนี้ นานแล้วก็ยังไม่เห็นมีการพัฒนาหรือมีการยกระดับในการเจรจา
เป็นกลุ่มประเทศจีนตอนตอนใต้นะครับประกอบด้วยอินเดียเนปาลภูฐานศรีลังกาและไทย
มีโอกาสมากมายครับเป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อสูง
นี่แค่ยกตัวอย่างนะฮะในกลุ่มประเทศที่ควรจะต้องยกระดับในการเจรจา
เพื่อหาทางออกและเดินทางร่วมกัน
จะเป็นเส้นทางส่งสินค้าเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวทั้งวัฒนธรรม
เป็นการสร้างรายได้ระหว่างทางตลอดเส้นทางคมนาคมทั้งหมด
นอกจากเป็นการเพิ่มมูลค่าเศรษฐกิจแล้ว
เป็นการสร้างมูลค่าระหว่างประเทศ สร้างมูลค่าระหว่างชายแดน
แต่นโยบายแบบดีๆแบบนี้ผมว่าไม่น่าเกิดกับรัฐบาลชุดนี้ครับ
แนวทางต่อมาครับเป็นการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพแบบคุณภาพให้เกิดขึ้นนะครับ

จากจำนวนวันและจำนวนคนที่จะอยู่ก็ก็จะมีจำนวนวันที่มากขึ้น
ทั้งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและการท่องเที่ยวด้านการแพทย์
พัฒนาต่อไปสู่การท่องเที่ยวแบบยั่งยืน
สี่ระบบเนี่ยฮะก็ต้องมาทำให้มันล้อไปด้วยกันในเวลาเดียวกัน
และวางแผนเอาไว้ ไม่ใช่ถึงวันนั้นค่อยทำ กินบุญเก่าไปวันๆ
ภาคการท่องเที่ยวก็จะซ้ำแล้วก็เหยียบย่ำอยู่จุดเดิมตลอด
นโยบายส่งเสริมภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวภาพภาพยนตร์สนับสนุน ของรัฐ
รายได้หกสี่นะครับอุตสาหกรรมสื่อและบันเทิงเนี่ย
ผลดีต่อเศรษฐกิจทั้งทางตรงและทางอ้อมส่งเสริมเชิงสัญลักษณ์
อุดหนุนสินค้าความนิยมความเป็นไทยจะกลับมานะฮะ
อุดหนุนสินค้าไทยอาหารไทยอัตลักษณ์ต่าง
วัฒนธรรมต่างๆที่เคยเป็นที่เชิดหน้าชูตาของไทยก็จะกลับมา
หรือแม้แต่การนำเรื่องการค้าบริการถูกกฎหมาย

ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ดัดจริต

แต่หากผลักดันและส่งเสริมในการค้าบริการหรือต่างเข้าสู่ระบบ
อย่างมีศักดิ์ศรีมีระบบถูกต้อง ถูกกฎหมาย
เราดึงเงินนอกระบบเข้ามาสู่ในระบบเศรษฐกิจ
ธุรกิจนี้มีรายได้ไม่ต่ำกว่า สองแสนล้านบาท
แต่หากเราไม่ด้อยค่าคนสร้างสวัสดิการดี

ก็น่าจะมาพิจารณาหรือมาปัดฝุ่นดู
สร้างความเข้มแข็งในชุมชน
คือเศรษฐกิจแบบชีวภาพแบบหมุนเวียนและเศรษฐกิจสีเขียว
และวันใดที่ทุกสิ่งที่กล่าวมามีความครบถ้วน
วันนั้นแหละครับจะเป็นการดึงดูดลูกหลานกลับบ้าน
พัฒนาบ้านเกิดสร้างความสุขมวลรวม
รอยยิ้มที่จะกว้างขึ้น ในชุมชนและในครอบครัวอีกครั้ง
และคนเราครับจะทำอะไรต้องมีเป้าหมาย
มี deadline มีตัวชี้วัดที่ชัดเจน
เช่น อันดับขีดความสามารถในการแข่งขันด้านการท่องเที่ยว
จะต้องไม่ต่ำกว่าอันดับยี่สิบห้าของโลก
ทำอย่างไรก็จะมี detail ในการที่จะต้องทำอยู่ในพิจารณาอยู่แล้วนะฮะ
ดับด้านการให้บริการลูกค้าในอนาคตต้องติดหนึ่งในสิบของโลก
ในช่วงที่ปิดประเทศปิดโควิดเดินทางไม่ได้แบบนี้พัฒนาไปสิฮะ
อันดับด้านโครงสร้างพื้นฐานการคมนาคมทั้งทางบกทางน้ำทางเรือ ทางอากาศ
ต้องติดหนึ่งในห้าสิบอันดับแรกของโลก
ระหว่างนี้ก็พิจารณาไปครับตรงไหนบกพร่องตรงไหนควรเตรียมพร้อมตรงไหนควรพัฒนา
อัตราการเติบโตของรายได้จากการท่องเที่ยวต้องสูงหรือโตร้อยละสามต่อปี
หากถึงตัวเลขนั้นได้ วัฏจักรวังวนแห่งความอุบาทที่ผมกล่าวมาข้างต้น

หากท่านต้องการยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยที่แท้จริง
ก็หวังใจอย่างยิ่งนะครับว่าท่านจะทบทวนในมาตรการต่างๆ

เข้าช่วงสรุปนะครับ
ทั้งหมดนี้คือภาพรวมที่นายกรัฐมนตรีบิดาแห่งการเสียค่าโง่ของไทย
และนายกรัฐมนตรีแห่งความล้มเหลวของประเทศไทยได้บริหารประเทศมา
ไม่ว่าจะเป็นการบริหารประเทศที่ล้มเหลวการท่องเที่ยวไทย
ที่จะเคยเป็นดอกฟ้ากลับกลายเป็นหมาวัด
สายตาต่างประเทศที่มองไทยเข้ามาว่าไทยมีผู้นำที่ไร้ประสิทธิภาพ
สนใจการปราบม็อบมากกว่าการยกระดับประชาชน
นโยบายการท่องเที่ยวของภาครัฐที่ผ่านมาคือระเบิดเวลาของประเทศ
คือการขุดหลุมฝังความหวังของประชาชน
มาตรการการดูแลผู้ได้รับผลกระทบที่เปรียบเสมือนกำแพง
ระหว่างคนรวยกับคนจน
ตัวเลขเศรษฐกิจที่ตกต่ำ จำนวนคนงานที่ตกงานกว่า หก ล้านคน
จำนวนนักท่องเที่ยวลดลงไปถึง สามสิบสาม ล้านคน
เม็ดเงินในเศรษฐกิจ หายวับไปกับตาถึง หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาท
เหมือนกับผู้นำในประเทศไทยในตอนนี้
ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ที่แทนจะเปิดแล้วปังดันเปิดแล้วพัง

จึงเรียกได้ว่าครบสูตรของรัฐบาล
ที่พังที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย

นายกรัฐมนตรีพูดมาได้ตลอดอย่างไรว่า

คนที่อยู่ข้างหลังท่านมีมากขึ้นเรื่อย

ล่อแร่อาการหนักปางตาย
และจำนวนผู้เสียชีวิตที่มากเหลือเกิน

ความโอหังคลั่งอำนาจ
ไร้องค์ความรู้ ไร้คุณธรรม
ไร้จริยธรรม ไร้จิตสำนึกรับผิดชอบ
ท่านยังกล้านั่งบริหารประเทศนี้อยู่หรือครับ
ท้ายนี้กับผมจักรพลตั้งสุทธิธรรม
ขอใช้ความเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ประกาศว่านายกรัฐมนตรีที่ชื่อประยุทธ์จันโอชา
ประพฤติตัวขัดมาตรา สี่สิบเจ็ด แห่งรัฐธรรมนูญอาณาจักรไทย
ที่ว่าบุคคลย่อมมีสิทธิ์ได้รับบริการสาธารณสุขของรัฐ
ประกอบมาตรา ห้าสิบห้า แห่งรัฐธรรมนูญราชอาณาจักรไทย
รัฐต้องดำเนินการให้ประชาชนได้รับบริการสาธารณสุข
ที่มีประสิทธิภาพอย่างทั่วถึง

เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด
หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต

หรือปรับ สองพัน ถึง สองหมื่น บาท

ดังนั้นขอฝาก บอกฝ่ายกฎหมายของท่านนะครับ

ก็เดี๋ยวว่ากันว่าอย่างไรนะฮะ

ความสิ้นหวังของประชาชนทั้งหมด

หยุดเหยียบเบรกประเทศ และให้คนอื่นมาเหยียบคันเร่งประเทศไทย
ท่านออกไปเถอะครับขอบคุณครับ